ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน

หยุดยาวที่แสนจะมีความสุขของเรา
ศุกร์เสาร์อาทิตย์มันก็จะผ่านไปในอีกไม่กี่นาทีนี้
ไวจริงแต่ก็ยังเหลือเวลาอยู่นะ
ถูกต้องแล้วค่ะแล้วหน้าที่ของเรานะคะก็ส่งสาระข่าวสารต่างให้คุณผู้ชมได้ติดตาม

จะมีผู้ประกาศข่าวตัวจริงเนี่ย
ทุกคนเลยนะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเล่าข่าวให้เราฟัง
สาระก็มีบันเทิงก็มาเรียกว่าครบรถเลยจริง

และแน่นอนฮะวันนี้มาติดตามพวกเราด้วยเหมือนกัน
กับการที่คุณผู้ชมจะได้ลุ้นรับของรางวัล
แค่ส่งข้อความไลน์มาเดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าจอสด
และที่สำคัญถ้าตอบมาแล้วโดนจิตโดนใจก็ได้ของรางวัลไปเลย

คุณอยากเห็นอะไรพิเศษในคู่กัดสะบัดข่าว
ไม่ใช่ว่าเพิ่มลูกชิ้นเพิ่มไข่ดาวสองใบ
แบบนั้นไม่ใช่ เออ เออนั่นมันสั่งข้าวแบบพิเศษ เอางี้ละกันส่งกันมานะคุณผู้ชมนะแล้วความเห็นไหน
มันโดนจิตโดนใจเราเดี๋ยวเราจะมาคัดเลือกผู้โชคดีกี่รางวัลนะ มอบให้เลยเต็มที่เต็มที่ห้ารางวัล ห้ารางวัลเลยนะห้าคนห้ารางวัลได้ของรางวัลชุดใหญ่จากเราไปเลย ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ

ส่วนช่วงหน้าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ค่ะ

ผู้หญิงคนนี้ก็นอนตาเหลือกทะลึงถมึงถึงแบบนี้

ใครเห็นเป็นต้องตกใจค่ะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
กลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ยังส่งข้อความไลน์มาหาเราได้นะคุณผู้ชมนะ
อยากจะให้ได้ลุ้นอยากจะให้ได้ของรางวัลกันทุกคน

มีทั้งกระเป๋าสะพายมีเสื้อยืด
มีสเปรย์แอลกอฮอลและอีกมากมาย

อยากจะได้ทำยังไงแค่ส่งมาบอกเราหน่อย

ว่ารายการคู่กัดสะบัดข่าวของเรา
ควรจะมีอะไรพิเศษที่มันโดนจิตโดนใจคุณผู้ชม
ส่งมาเดี๋ยวจะคัดเลือกผู้โชคดีกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่คุณผู้ชมช่วยดิฉันดูหน่อยว่า
ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรคะคุณชนะ
นอนตาค้างอยู่แบบนี้เพื่อนก็ตกใจสิคะ
ดูดิไม่มีที่ให้นอนเลยอันหลบดิ

ฉีดฟิลเลอร์ที่ตามาฉีดฟิลเลอร์ที่ตามา ฮ่าฮ่า โอ้ย
ลือกตาเลยค่ะทำตาโตเลยดูดิ
นี่ขนาดหลับนะยังลืมตาได้อะ

แล้วคุณได้ยินเพื่อนสาวเมื่อสักครู่ที่แพลนแพลบเสียงออกมาไหม?

บอกว่าไปฉีดฉีดฟิลเลอร์ตา

คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมคุณชนะคุณนึกออกใช่ไหม

การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยก็เป็นการเสริมความงามอย่างหนึ่ง

แต่นี่คงฉีดมากจนมันทำให้ลืมตาตลอดเวลาหรือเปล่า
หลายคนกลัวแล้วคราวนี้จะฉีดฟิลเลอร์กลัวแล้ว

จะบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ผลของการฉีดฟิลเลอร์
เขาแกล้งแกล้งยังไงอะ
แกล้งก็คือวาดรูปตาบนเปลือกตา

เหมือนลืมตาไง

แต่มาวาดลูกกระตาที่เปลือกตา
เลยเหมือนเราลืมตาตลอด

เพื่อนก็ตกใจสิแหมว่าเป็นอะไรนะ
สุดท้ายเธอปลอดภัยสบายดีนะ

ฉีดให้ตึงยกหน้าให้กระชับ

มาเลยมาดูเรื่องนี้หน่อย
ใครที่ชอบลงนะหน้าทอง
ต้องระวังเพราะอาจจะเจอมนต์ดำเขาให้

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้พูดถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บกันดีกว่า

โอ้โหมันมีไวรัสมากมายเลยค่ะ
หลักที่เราเจอโควิดใช่ไหม

มาต่ออีกไอ้ฝีดาดลิง
แล้วล่าสุดเขาบอกว่ามีมาอีกแล้ว
เฝ้าระวังกันหน่อยละกันนะครับ

เขาบอกว่าที่จีนตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังด้วย
นะมาทำความรู้จัก

ไวรัสตัวนี้ปรากฏขึ้นครั้งแรก
จริงมันก็มีข่าวมาแต่เหมือนกับว่ามัน
ไม่ได้โด่งดังเหมือนโควิด
อะอย่างนี้ฮะพบเมื่อปีสองพันสิบแปดใช่ไหม
และถูกพบเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
แล้วถามว่าตอนนี้มีผู้ป่วยเยอะไหม
เขาบอกว่ามีผู้ป่วยยืนยันรวมกันทั้งหมด

หรือที่เรียกว่าเป็นไวรัสในกลุ่มโรค
ไวรัสโรคหัดและไวรัสคางทู

อะแต่มันจะมีการแฝงในไวรัสกลุ่มอื่นด้วยไง
เป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดอาการโรคที่รุนแรงแบบผสมไปด้วย
อะมาพูดถึงอาการของคนที่ติดเชื้อไวรัสตัวนี้นะ
ลักษณะจะคล้ายกับไข้หวัดใหญ่เลยค่ะ
คือมีไข้ปวดเมื่อยอ่อนเพลียบางราย
อาจจะมีการทำงานของตับและไตลดลงนะ

เพราะตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่า
มีผู้ป่วยติดเชื้อและเสียชีวิตจากโรคนี้นะคะ
ครับคือไวรัสชนิดนี้เนี่ย
เขาบอกว่าติดต่อได้นะจากสัตว์สู่คน

แต่เหมือนกับว่ายังไม่มีการค้นพบว่ามีการแพร่ระบาดจากคนสู่คนนะ

ก็ยังพอจะวางใจได้อย่างหนึ่ง
แต่เขาบอกว่าค้นพบที่ไหนเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องระวังด้วย
เพราะว่าเราได้ข่าวมาว่าไปค้นพบไวรัสตัวนี้

และอาจจะมีการระบาดในประเทศอื่นอันนี้เราก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน
แต่โรคต่างคงต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นแหละ
แต่อย่างแรกเลยนะเราอาจจะฟังข่าวแล้วตื่นตระหนกไปด้วย

ทำให้ตัวเราเองแข็งแรง

หลักง่ายกินอาหารให้ครบห้าหมู่ครบสามมื้อก็ว่ากันไป
ออกกำลังกายพักผ่อนนอนหลับดื่มน้ำนะคะ
นอนทั้งวันอย่างคุณชนะเนี่ยได้ไหม

นั่งยันนอนยันก็ว่ากันไปก็แซวกันเล่นหรอกนะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้หูผึ่งเหมือนกันนะ
กรณีที่ได้ข่าวมาว่าแบงค์ชาติจะประกาศปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
อ้าวมันคืออะไรแล้วมันส่งผลกระทบยังไงกับประชาชนคนอย่างเราไหม

นายปิติดิษยทัศน์เลยค่ะ
นุการคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกรณง.
เขาพูดถึงผลการประชุมนะคะ
บอกว่าทางคณะกรรมการมีมติหกต่อหนึ่งเสียง
ว่าให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปี
คือจากเดิมอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีเนี่ยนะครับ

ถือว่าการปรับครั้งนี้เป็นการปรับครั้งแรกในรอบสี่ปีนะคะ
ซึ่งมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจโดยรวมด้วย
คือเขาบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยนะอันนี้เขาบอกมานะ
ว่ามีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวแล้วเขาบอกว่าฟื้นตัวแบบชัดเจนด้วย
แต่เราคนทั่วไปยังไม่ค่อยจะรับรู้เท่าไหร่
เราอาจจะไม่ได้เห็น ทำ เออ ค่ะ แต่ในทาง เศรษฐกิจไงนัก เศรษฐศาสตร์เขา ว่ากันแบบนี้
แล้วเขาคาดว่าจะกลับเข้าสู่ระดับก่อนการระบาดของโควิด
ภายในสิ้นปีนี้นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นข่าวดี
ก็คือจะดีขึ้นในช่วงปลายปีนั่นแหละ ค่ะ
แล้วอัตราเงินเฟ้อล่ะ น่ากลัวอยู่นะ เป็นไง
ตราเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยยังมีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงอีกสักระยะหนึ่ง
ก่อนที่มันจะทยอยปรับลดลงในปี สองพันห้าร้อย
ทั้งนี้ฮะการขึ้นดอกเบี้ยดังกล่าวเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์ไว้นะ
และเชื่อว่าจนถึงสิ้นปีนี้เนี่ย
ทางกรณงจะมีการทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
จนไปถึงร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อปีเพื่อสกัดอัตราเงินเฟ้อ
และรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ
พูดรวมก็คือว่าเดี๋ยวดอกเบี้ยจะเพิ่มสูงขึ้นแหละ
แล้วมันดีไหมหรือส่งผลกระทบต่อใครบ้าง ยังไง
แน่นอนค่ะว่ากลุ่มผู้ฝากเงินฝากเนี่ยนะ
คุณจะได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอันนี้ดีอันนี้ดี
แต่สำหรับคนที่ไปกู้เงินหรือว่าลูกหนี้บางประเภท
ที่กำหนดใช้ดอกเบี้ยลอยตัวเนี่ย

เพราะว่าดอกเบี้ยเพิ่มปุ๊บใช้อัตราลอยตัวดอกเบี้ย
มันก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างเช่นพวกลูกหนี้ที่อยู่อาศัยนะ
อันนี้ก็ต้องเตรียมรับภาระกันเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง
อันนี้อาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเข้าใจยาก
แต่เข้าใจง่ายคือว่าเดี๋ยวเราจะได้ดอกเบี้ยกันเพิ่มขึ้น

ฝากเงินเนาะใครเป็นสายฝาก
แต่ถ้าสายกู้อันนี้อาจจะต้องปั่นหัวนิดนึง
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ฝากเตือนภัยกันนะฮะ
สมุทรปราการนะแม่ค้าออนไลน์

ไม่รู้ล่ะไปเชื่ออีท่าไหนศูนย์เงินไป

ไปดูวิธีการหลอกของมิจฉาชีพกลุ่มนี้ครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะเดินทางไปที่
ซอยสวัสดีถนนแพร่กษาตำบลแพร่กษาอำเภอ
เมืองสมุทรประการไปพบกับน้องคณิตถา
แม่ค้าออนไลน์อายุยี่สิบเอ็ดปีเธอเป็นผู้เสียหายฮะ
เล่าให้เราฟังนะเมื่อวันที่ห้าสิงหาคม

มีงานง่ายเงินดีให้ทำ

นี่เธอเห็นว่ามันก็ไม่ใช่ลิงนะแต่ว่ามันเป็นลาย
ก็เลยลองแอดเข้าไปพูดคุยดูเธอก็อยากจะได้งาน
แต่พอทักไลน์ไปแอดมินก็ตอบกลับมาบอก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ได้เงินแล้ว
พูดง่ายว่าทำงานง่ายเหลือเกินแค่ปลายนิ้วคลิก
ทำแบบนี้หนึ่งครั้งจะได้สิบบาท
เฮ้ยคุณฟังแบบนี้ใครก็ตื่นเต้นถูกไหม
เธอก็เห็นว่ามันน่าสนใจก็เลยอะลองแล้วกัน
ลองลงทุนมันต้องใช้เงินลงทุนด้วย

กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไปกดมา
ปรากฏว่าได้กำไรมาหกร้อยบาท

จะเริ่มต้นให้คุณไปหลอกลงทุนด้วย
แล้วเห็นว่าได้เงินกลับมาจริง

ทีนี้ครับเข้าหลักการแก๊งมิจฉาชีพเลยฮะ
วันต่อมาเธอลองเติมเงินเข้าไปในระบบประมาณสักสี่

ทางนั้นบอกว่าคุณพี่คุณพี่เรามีภารกิจพิเศษให้ทำด้วยนะ

แต่ต้องเติมเงินเข้าระบบให้ได้สัก
ด้วยความที่ว่าตอนแรกเคยเติมไปร้อยแล้วได้หกร้อย

ก็เอาตามนั้นเลยเลยยอมโอนยอมเชื่อ
หลังจากนั้นพอเสร็จพวกนี้ฮะมันก็จะอ้างสารพัด
บอกว่ามีภารกิจเพิ่มเติมอีกต้องทำงานให้ได้รอบจำนวนเท่านั้นเท่านี้
ต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนมีหน้าม้าด้วยไหม

ปั่นประสาทให้เขาเชื่อให้เขาเชื่อ
ทีนี้เธอก็เริ่มรู้สึกตะหิดตะหิดแล้วว่าอาการอย่างนี้

แต่คือมันหลวมตัวไปแล้วคุณชนะ
พูดง่ายภาษาชาวบ้านหน้ามืด
อยากได้เงินคืนสุดท้ายยอมโอนเงินไปทั้งหมดนะคะ
ครั้งสนุนราคาของการ โอนเนี่ยรวมเลยนะ

มันเริ่มต้นจากที่โอนไปร้อยหนึ่งแล้วได้หกร้อย

แต่จังหวะนั้นน้องเขาบอกมีคนมาทักให้หยุดโอนได้แล้วนะ
แต่เขาเปิดเผยตัวตนไม่ได้เดี๋ยวถูกเก็บนะว่าอย่างนั้น
บอกด้วยว่าแก๊งนี้นะคะทำงานอยู่ต่างประเทศ
บอกว่าเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความไว้ที่สพบางปูแล้วนะ

เธอก็เลยมาขอให้สื่อช่วยร้องเป็นอีกหนึ่งเสียง

เธอบอกว่าเสียใจมากเพราะเงินนี้เป็นเงินของญาติ

เธอก็เลยต้องฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
แล้วก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่มาช่วยเธอหน่อยแล้วกัน
ไปลองฟังเสียงเธอพูดถึงเรื่องนี้หน่อยฮะ
หนูมองว่าคือถ้ามันจัดการได้มันน่าจะจัดการไปตั้งนานแล้ว
ที่หนูคิดว่าที่หนูคุยกับแฟนนะพี่คือ
อย่างเรื่องยาเสพติดที่มี ตำรวจนอกนอกเครื่องแบบเข้าไปจับคือ
ก็คือเข้าไปแบบว่านี่หล่ออออจับได้หนึ่งคนแล้วก็ล่ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
อีกคนมา ใช่ ทำไมเขาถึงทำกับเรื่องนี้ไม่ได้ ล่อซื้อ ไปเรื่อย ๆอยากฝากอะไรถึงคนอื่นที่เขาจะโดนโกงไหมครับ หรือว่า อยากเตือนภัยใครไหมครับ เตือนภัยครับ หนู
หนูเตือนไม่ได้เพราะว่าตัวหนูเองหนูยังหลงกลกับมันเลยแต่อยากให้มีสติในการกดเงินออกแต่ละครั้งมากๆค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ใช่ของตัวเองยิ่งอย่าไปยุ่งเลย
ไปแล้วไงจะไปเตือนใครก็อาจจะพูดยาก

แต่ก็คือขอบอกว่าให้มีสติในการที่จะโอนเงิน
โดยเฉพาะถ้าไม่ใช่เงินของเราเอง
คือเข้าใจมันล่อตาล่อใจ

เขาจะมาหลอกให้คุณลงทุนกับเขา

แล้วเราจะลงทุนทีละนิดทีละนิดเพื่อลอง

ย้ำเตือนกันแล้วกันว่ามันต้องระมัดระวัง
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยมีข้อมูลมาตอกย้ำให้คุณผู้ชม
รู้วิธีเช็คซิว่าเราจะถูกตำรวจเนี่ย
ขออภัยถูกโจรเนี่ยหลอกเราไหมนะคะ
วิธีที่โจรมักจะแอบอ้างว่าเป็นธนาคารมีอะไรบ้างไปดูค่ะ
โพสต์เอาไว้ว่า ห้า วิธีที่โจรมักแอบอ้างว่าเป็นธนาคารนะคะจะเป็นยังไง
ที่มันเหมือนธนาคารส่งข้อมูลมาหาเราเนี่ย อาจจะทำให้เราตกใจไง ครับ
แล้วถ้ามีข้อความปรากฏไว้ว่าถ้าไม่ทำตามนะ
บัญชีของเราจะถูกระงับหรือใช้ไม่ได้ อ้าวตกใจสิครับเป็นลนเลยทีนี้
ก็ต้องรีบทำตามบางทีก็ลืมตรวจสอบว่าเป็นธนาคารจริงไหมค่ะ
มีวิธีการในการตรวจสอบนะฮะก็คือห้าวิธีนั้นนะฮะ
วิธีที่คนร้ายเนี่ยมักจะใช้ในการแอบอ้าง
เอางี้ก่อนคุณจะได้รู้มุกของเขา วิธีการที่โจรจะแอบอ้างว่า ค่ะ
ถามเรื่องรหัสรหัสการเข้า

แล้วเขาจะขอข้อมูลส่วนตัวทางแชท
เบอร์โทรศัพท์วันเดือนปีเกิดบัตรประชาชน

แล้วก็ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวในลิงก์ไอ้ลิงก์นี่แหละปัญหา

เราไม่รู้ว่าไอ้ลิงก์นี้มันเป็นลิงก์ของธนาคารจริงไหม
ส่วนใหญ่มิจฉาชีพมันจะใช้ลิงก์นี้เลยแหละฮะ
มันหลอกให้เรากดแล้วก็กรอกข้อมูลต่างลงไป

แล้วคุณผู้ชมเขาจะหลอกอีกอย่างคือให้อัปเดตแอปธนาคาร

คุณก็แอป

แต่เนี่ยเขาจะมาเหมือนประมาณว่าหลอกให้ทำในแบบวิธีของเขา

และหลอกล่อให้ทดลองใช้แอปอื่นที่เป็นแอปของพวกมิจฉาชีพนั่นแหละ
ไงนี่ไงซึ่งบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าห้าวิธีที่คุณชนะพูดมาเนี่ยธนาคารเขาไม่ทำ
เออดังนั้นเนี่ยคุณต้องมีสติดีว่าสิ่งนี้ใช่ไหม

ถ้าไม่มั่นใจจริงก็คือติดต่อธนาคารต้นสาขาต้นทางที่เราใช้บริการอยู่ได้เลยนะ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างฮะหลายคนมีความเชื่อนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันจริงนะ
เรื่องของความเชื่อไปลงหน้าทองเนี่ย
เสริมบารมีให้เมตตามหานิยม
แต่เขาก็มีการฝากเตือนมาไงทำไม่ดีทำผิดวิชา
กลายเป็นว่าได้มนต์ดำมาแทนนะ

เอาบางทีไม่ใช่สาวนะคุณผู้ชาย

คนคนหนึ่งนะฮะก็คือคุณอำมารินสุขสมัย
เป็นผู้ที่ศึกษาด้านโหราศาสตร์และสายเวท

พิธีกรรมศัยศาสตร์ที่ได้รับการเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ตอนนี้เนี่ยนะ
มันเป็นศาสตร์โบราณขั้นสูงอุ้ยหน้าท้องทองเลย เอออร่ามเลยค่ะ
คลให้กับใบหน้าซึ่งบางสำนักอาจใช้วิชามนต์ดำ
หรือแรงผีเข้าช่วยน่ากลัวไหม นี่ไงนี่ไง
ทุกอย่างมันก็มีสองด้านสองมุมอะเนาะตามความเชื่อแล้วนะ
ใครที่ใช้วิชามนต์ดำลงหน้าทองทำไม่ถูกวิธีเนี่ย
ผู้ที่ลงอาจจะตายได้นะ
หรือไม่ก็ทำให้เกิดโทษในทางที่ไม่ดี
ส่วนใหญ่ทำไปแล้วเนี่ยแรกเห็นผลแหละ
เห็นผลรวดเร็วเลยแต่ไม่นานก็จะเสื่อมไปเสื่อมไปเรื่อย
ทำให้คนที่ไปลงหน้าทองต้องไปลงใหม่เหมือนไปเติมโบท็อกอย่างนั้นเลยค่ะ
เติมโบท็อกแต่นี่ไปเติมหน้าทอง
ใช่ค่ะเหมือนเสพติดไปแล้วอะ
เขาบอกว่าคนกลุ่มนี้นะใช้สิ่งที่เรียกว่าแรงผี
เป็นการเลี้ยงผีพรายพูดผีให้มาช่วยทำงานจนประสบความสำเร็จ
แต่ผลเสียก็คือผีพวกนี้มันจะกัดกินวิญญาณของคนในบ้าน
จนทำให้เสียชีวิตล้มป่วยโดยเฉพาะคนแก่หรือเด็ก

อ้าวแล้วทำไงอะคะทีนี้ถ้าอยากลงรักหน้าท้องอะ
จะมูอะไรก็ต้องมูให้ดีไปยังสำนักที่ได้รับมาตรฐาน

แหมก็คงจะต้องตรวจสอบอะเนาะ ตรวจสอบยังไงเอาก่อน
มันก็เป็นเรื่องที่พูดยากจริง
คือเท่าที่เข้าใจเนอะการที่เราจะไปทำพิธีแบบนี้
เราก็จะทำตามเพื่อนเพื่อนพาไปเพื่อนปากต่อปาก

เอาเป็นว่าถ้ามีความเชื่อผมก็ไม่ได้ว่าจริงนะ

สิ่งหนึ่งที่ก็ฝากเตือนทุกครั้งที่อ่านข่าวแบบนี้
ถ้าอยากจะให้แบบเป็นคนที่แบบมีคนนู้นคนนี้รัก
เริ่มต้นด้วยการรักคนอื่นก่อนให้คนอื่นก่อน
ไม่ต้องไปลงหน้าทองให้เสียเวลานะ
เดี๋ยวคนอื่นที่เขาได้รับความรักจากเราเนี่ย

วันนี้คุณดูน่ารักมากเลยค่ะคุณชนะ

เออดูเป็นคนมีความรัก ปากผมหวานนี่แล้วเคลือบเนยคาราเมลสอดไส้ช็อกโกแลตด้วย
อะจ้ะระวังเบาหวานด้วยนะ คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้บ้างค่ะ ครับ
ละหมานจริงเลยนะคะเพราะว่าอะไรคะ
มันเป็นเรื่องที่ทำให้แม่ตกออกตกใจ
เป็นห่วงลูกสาวว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมตาช้ำขนาดนี้
ไอ้แอนมึงทำอะไรโดนไอ้โจตีเหรอ ฮะ ทำไมปล่อยมันทำวะ ฮะ มึงทำไมบอกกูไม่ได้เงียบไปเลยมันตีมึงทำไมอะ ไม่ใช่ ฮะ มันใช่ใครทำ ตาสองชั้น ทำตาสองชั้น ฮะ มึงไปทำทำไมอะ

มากเห็นลูกตาปูดบวมมาแบบนี้ไงคุณชนะ ก็เห็นแล้วน่ากลัวคือเรื่องของเรื่องเจ้าของคลิปคือนางสาวเพ็ญลักษณ์กระอาดอายุยี่สิบเจ็ดปีเธอบอกว่า
เธอไปทำตาสองชั้นมาตั้งแต่วันที่หกสิงหาคม
แต่ไม่ได้บอกแม่เพราะกลัวแม่จะห้ามแม่จะว่า
เธอก็ไปทำมาเสร็จแล้วก็มาถ่ายคลิปนี้
ตอนแรกแม่คิดว่าอ๋อมันคงเป็นฟิลเตอร์
เป็นเอฟเฟคใช่ไหมคุณชิสามันจะมีอะไรแบบนั้น
ถูกค่ะแต่พอหันมาดูหน้าจริงแล้วอ้าวแม่ตกใจเลยอะ
แล้วแม่ก็รีบถามทันทีว่าโดนแฟนต่อยเอาใช่ไหม
แม่ดูข่าวเยอะไง แม่เขาก็เป็นห่วงลูกแหละเนาะ
แต่ลูกก็ต้องมายืนยันความจริงแม่ไม่ใช่
เนี่ยหนูไปทำตาสองชั้นมาได้ยามากินด้วยเนี่ย
อยากรู้ความจริงเป็นยังไงรวมไปถึงโจ
แฟนผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ดีไหม ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังหน่อยนี่คือโจ
สรุปโจยังดีอยู่หรือเปล่า ฟัง บอกหน่อยครับบอก หน่อย
จากตอนแรกหนูนึกว่าเขาจะขำเขาก็ไม่ขำแล้วเขาก็ใส่เลย
เข้าใจว่าเป็นโดนแฟนทำ จริงจังเลยใช่ไหมแม่ ใช่ ใช่
เขาก็หนูก็บอกไม่ได้ทำไม่ทำตาสองชั้น
เขาก็ด่าหนูอย่ามาปกป้องแฟนโดนใช่ไหมอะไรอย่างนี้
เป็นเรื่องขำเรื่องตลกค่ะไม่คิดว่าแม่จะจริงจัง
จนทำให้เกิดเป็นกระแสแบบนี้ ค่ะ

ว่าโจยังอยู่นะคะโจยังไม่ได้โดนจับไป

โจงงสิอยู่ดีจะเกือบถูกแม่แจ้งตำรวจจับแล้วอะ
โจยังอยู่โจกินข้าวเคี้ยวงับ
โจหันมามองเธอเธอเกือบทำให้โจต้องติดคุกติดตารางแล้วเธอรู้ไหม
โจไม่รู้เรื่องเลย

คุณแม่ก็คือคุณสุมิตราแสวงสุขอายุห้าสิบห้า
ลงตัวแล้วก็บอกคุณลูกว่าถ้าจะไปทำอีกบอกแม่ก่อนเถอะ
แม่จะได้ไม่ตกใจ ใช่นะแม่ก็ยินดีแหละถ้าลูกจะสวยขึ้น
มั่นใจขึ้นแม่ก็ไม่ว่าแต่ถ้าเห็นลูกตาช้ำมาแบบนี้
แม่ก็กลัวไงเป็นห่วง จบยังโอเคนะ
ดูเรื่องนี้กันบ้างความสัมพันธ์แม่ลูกผ่านวันแม่มาแมพไง
ไปดูกันหน่อยลูกเขียนเรียงความถามคำถามบางอย่างกับคุณแม่
แม่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงเลยครับ
มาเรื่องนี้กันหน่อยแล้วค่อยดูค่อยอ่านกันนะ
นี่คือเรียงความที่คุณลูกเขียนให้คุณแม่
กัปตันรักแม่ครับในวันแม่วันแม่ปีนี้กัปตันมีเรื่องจะถามแม่นะครับ
แม่บอกว่ามีลูกสองคนทำไมกัปตันไม่มีขนลายสลิดเหมือนชาคริสล่ะครับ

นี่ไงนี่ชาคริสคือแมว

ไม่ใช่คุณดาราชาคริสนะ

เนี่ยฮะคุณแม่เขาถ่ายรูปของ
ชาคริสและน้องกัปตัน
แล้วก็เรียงความอันนี้ไปโพสต์ลงในโซเชียลหลายคนโอ้โหขำใหญ่เลย
เนี่ยค่ะคุณแม่ก็ขำเหมือนกันนะคะ
ซึ่งจะบอกอย่างนี้ว่าคุณแม่เองนะคะเขาก็รักแหละ
รักทั้งกัปตันรักทั้งชาคริสกินนอนอยู่ด้วยกัน
ป้อนนมกินข้าวเลี้ยงอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
นะแต่คุณแม่ต้องค่อยอธิบายเรื่องนี้หน่อย
ว่าตกลงแล้วเนี่ยคำตอบคืออะไรคะ
อืม สวัสดีครับ

แบบเหมือนเหมือนให้น้องแบบเขียนมาจากใจอะไรเงี้ย
แต่แต่ต้องต้องเป็นรูปถ่ายที่ น้องกับแม่
อันนี้แม่ก็เลือกรูปมาแม่ก็บอกว่าเออเอารูปนี้ไหมก็คือ
แม่กับ น้องก็บอกไม่ได้ในเมื่อหมามีอะมีลูกสองคนในในภาพก็ต้องมีมีลูกสองคนด้วยครับหมามีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อ๋ อ อือหื อ

เพราะตัวแม่ก็คิดว่าเรียกตัวเองแทนแม่ไง
ลูกก็เรียกตัวเองว่าแม่แมวตัวเอง ก็แม่

ลูกก็งงสุดท้ายคำตอบนี้คุณแม่ได้อธิบายไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรลูกให้โตมาเดี๋ยวก็มีขนเองแหละ
รักแร้บ้างหน้าอกบ้างใช่ไหมล่ะ
คุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องที่โลกออนไลน์กำลังแชร์กันหน่อย
คือน้องหมาตัวนี้มันกำลังนอนเฝ้าอารักษาเจ้าของอยู่ค่ะ

มันนอนทับอย่างกับผีอำเนี่ย
นี่จะบอกเลยว่าคุณแต้วซึ่งเป็นเจ้าของหมาตัวนี้นะ
มันเป็นสุนัขพันธ์เยอรมันเชฟเพิร์ตค่ะ
เขาเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าจริงแล้วพี่แต้วเนี่ยเขาเลี้ยงหมาทั้งหมดสี่ตัว
แต่ไอ้ตัวนี้ชื่อม็อกค่านะเลี้ยงมาสามปีแล้วโอ้โหเลี้ยงดี
มันก็เลยหนักถึงห้าสิบกิโลกรัมโอ้โห
ค่าเนี่ยปกตินะกลางคืนจะไม่หลับอะ
เหมือนเป็นยามคอยเฝ้าคอยสอดส่องดูแลอยู่
แล้วก็ชอบมานอนทับนั่งทับนะ
ยิ่งถ้าวันไหนมีคนมาหน้าบ้านนะเจ้ามอกค่ามีปฏิกิริยาทันที
คือจะรีบมาเขย่าขยมเจ้าของเนี่ย

เขาบอกว่าเขาชอบเลี้ยงสุนัขพันธ์นี้เพราะมันน่ารัก

แล้วภาพที่โพสต์ลงไปเนี่ยก็โพสต์ความน่ารักแหละ
ไม่คิดว่าจะมีคนมากดไลค์กดแชร์ขนาดนี้

ฟังเสียงคุณแต้วกันหน่อยค่ะ

มอคค่าจะเป็นอะไรที่แบบจะปีนขึ้นจะเดินขึ้นมาบนไม่โดดนะ
จะเดินขึ้นมาบนเตียงมากกว่า
อบเราไว้ ครอบตัวมั่ง นั่งทับ มั่ง

เจ้าของเราไปก็มีความสุขมีความสุข
คือเวลาสุนัขหรือแมวเนี่ยมันติดเราชอบเรามันทำให้เรามีความสุขจริงนะ
จริงค่ะความสุขเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบ้างไปเที่ยวคาเฟ่สวย
หลายคนเอาจริงนะบางทีเราอยู่ในกรุงเทพเราก็นึกไม่ออกจะไปที่ไหน
แล้วก็ไปแต่ที่เดิม เราก็นึกถึงว่ามันจะต้องมีอยู่ในที่ไกล
แบบสวนป่าอะไรไกลกรุงเทพ
วันนี้ฮะสะบัดรอบกรุงจะพาไปที่ร้านชันเก้บาร์
ดีขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงของ สบัด รอบ กรุง สบัดรอบกรุ ง
วันนี้จะพาทุกคนมาจุดเช็คอินใหม่ใกล้ตลาดพลู
แต่ได้อารมณ์เหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
เดินไปทางไหนก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
แล้วเขาก็จะมีซุ้มอาหารเรียงรายแบบนี้เลยนะคะ
ไว้วันหยุดนี้หาเวลามากันนะคะ
วันหยุดนี้หาเวลามากันนะคะ
มาค่ะมาเพราะว่าที่นี่นะซานเก้บาร์
อยู่ที่เลขที่หนึ่งสามเจ็ดซอยรัชดาพิเศษสิบเจ็ด
แขวงตลาดพลูเขตธนบุรีกรุงเทพนะ
เป็นคาเฟ่ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ

แล้วคุณก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะ
ส่วนเรื่องของเมนูก็มีทั้งคาวหวานนะ
เครื่องดื่มชากาแฟมาเต็มเลยค่ะ
อ้าวใครสนใจอยากจะไปนะฮะเขาบอกว่านี่
เขาเปิดในทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์วันนี้ก็ไปได้นะ
เก้านาฬิกาจนถึงสิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นของวันนี้
เขาบอกว่าวันจันทร์จะหยุดหนึ่งวันเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้อย่าไปเชียวนะ

ใช่ ง่ายมากเลยแล้วเดินไปอีกสักร้อยเมตรถึงแล้วจ้า
เออ ไปไม่ถูกสอบถามเลยหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว

ชันเกบานะ ส่วนใครไม่ได้ไปไหนดูไทยรัฐทีวีของเรายาวๆได้เลยฮะ ค่ะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดงวาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
ป้องและน้องจ๊ะจะไปเปิดเส้นทางรวยของเจ๊นกกระท้อนซิ่ง
ผมบอกเลยว่าเจ๊นกเคยมารายการตลอดข่าวด้วยนะ
แล้วร้านผลไม้ทรงเครื่องของเขาเนี่ยแซ่บมากแล้วโด่งดังสุด

แต่ของใหม่เขาคือข้าวเหนียวไอติมทุเรียน

ขายแบบทุบสถิติวันหนึ่งประมาณสัก สองพัน กิโลกรัมต่อวัน

เจ๊นกบอกสูตรทั้งหมดทุกอาหารได้มาจากคุณแม่ทั้งนั้น
แต่กว่าเจ๊นกจะยิ่งใหญ่
เป็นใหญ่เป็นเต้ยในที่แห่งนี้

เจ๊นกเนี่ยนะฮะบอกเลยว่าเคยเคยเจอกับเรื่องราวที่ต้องปวดหัว

แล้วตัดสินใจลาออกจากตอนที่เคยเป็นสาวโรงงาน

กว่าจะนี่ติดลมบนชีวิตดีไม่ใช่งานง่าย

เดี๋ยวมาติดตามเส้นทางชีวิตของเจ๊นกกระท้อนซิ่งกันครับ
ใช่ค่ะแล้วจากนั้นนะน้องใบตองจะพาไปเปิดตำนานอาหารเหนือบ้านคนเมืองค่ะ
เป็นร้านอาหารเหนือกลางกรุงที่ขนวัตถุดิบทั้งผักและเครื่องเทศมาจากเชียงรายเลยนะ

ร้านนี้อยู่ย่านบางกะปินวมินซอยสามนะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านคือพี่น้อยเนี่ยบอกว่าจุดเริ่มต้นที่มาเปิดร้านเพราะว่าตัวเองอยากทานลาบเหนือมาก
แต่ว่าสมัยก่อนมันหาร้านอาหารเหนือยากจริง
พี่น้อยเลยปิ้งไอเดียขึ้นมาเปิดร้านเองซะเลยค่ะ
จนทำให้ร้านนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจคนเหนือที่อยู่กรุงเทพเอามากเลยทีเดียว
แต่กว่าจะมีวันนี้นะคะพูดเลยว่าร้านของพี่น้อยเนี่ยเคยเจอปัญหาพิษเศรษฐกิจปี สี่สิบ หรือต้มยำกุ้งมาก่อน
ทำให้ยอดขายเนี่ยหายไปแต่พี่น้อยเองนะก็ต้องสู้ค่ะสู้ด้วยการขายสร้อยขายแหวนขายรถ
เพื่อนำเงินมาหมุนในร้านและในที่สุดนะคะด้วยความขยันและสู้ชีวิตก็ทำให้พี่น้อยเนี่ยกลับมาเปิดร้านได้อีกครั้ง
ทำให้ตอนนี้ร้านประสบความสำเร็จมีเมนูมากมายกว่าแปดสิบเมนูนะคะยอดขายก็เพิ่มขึ้นจากลาบเงินร้อยเป็นลาบเงินล้านนั่นเอง
เอาลองไปกินดูน่ากินน่าทานกับอาหารเหนือ
ใช่ สตอรี่ดีแบบนี้อยากให้คุณผู้ชมติดตามด้วยนะคะในรายการเศรษฐี ป้าย แดงเย็นนี้ค่ะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองใครดูก่อนรวย ก่อน เศรษฐี ป้ายแดงรวย ก่อน
และที่สำคัญฮะเราอยากจะให้เพิ่มความสนุกกับเราในวันนี้เพราะเดี๋ยวจะพาไปดูความน่ารักของน้องนักเรียนรวมไปถึงผอโรงเรียนนี้
ลงทุนมากเลยนะ จ้างรถแห่มาที่โรงเรียนแล้วใครจะอยู่นิ่งล่ะครับไปติดตามกันเลยในช่วงของสบัด ข่าว เด็ก ยังไงอะ สะบัด ข่าว เด็ก สะบัดข่าวเด็ก
เห็นแล้วขาสั่นอยากไปแดนด้วย
โอ้โหแล้วแต่ละคนโอ้โห คุณคะคุณนี่คือสันดริกรีขนาดนี้เลยนะ

คือแดนแต่ขาท่อนอื่นนิ่งเลย
แต่เห็นแบบนี้แล้วก็มันมีความสุขจริงนะ
และที่มาเต้นมาเมามันกันขนาดนี้ในโรงเรียนเนี่ย

ผอครับ ผอจัดมาให้ ใครล่ะใครคือผอที่อยู่ข้างหน้านั่นนะเสื้อเหลืองน่ะผ เฮ้ย โอ้ คนไหนคนไหนคะ
อครับ ผอคะผอนี่นำขบวนเลยนะคะ นำเต้นเลยนะคะ
แต่ไม่ใช่อยู่เขาจะจ้างมาจัดมานะคือเรื่องของเรื่องผอบอลผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นเลยนะ
แกจ้างมาเพราะว่ามันเป็นวันครบรอบสถาปนาโรงเรียนครบรอบหกสิบสามปีนั่นเอง
ก็เลยจ้างรถแห่มาเลยที่โรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนถนอมราชบำรุงที่จังหวัดตาก
เดี๋ยวลูกโตส่งไปเรียนโรงเรียนนี้
จะได้สนุกสนานกันไปขอบคุณติ๊กต๊อกของท่านนี้ด้วยนะคะ
ที่ชื่อว่าครูปุ๋ยพอตาครับ
ไปดูอุบัติเหตุของเด็กหน่อยปกติเวลาเด็กลื่นล้มแล้วก็จะร้องไห้งอแง
เขาเจ็บใช่ไหมแต่หนูน้อยคนนี้ลื่นล้มกลับชอบใจซะงั้นค่ะ
โอ้ยไอ้โด
ครั้งแรกลื่นจริงแบบไม่ได้ตั้งใจแต่พอลื่นไปเออสนุกมันมันดีอะ

ลื่นต่อเลยค่ะ ต่อแบบ ไม่มีลิมิต ต่อ อย่าหยุด

ไม่อยากลื่นเท่าไหร่ก็จะลื่นพยายามหาวิธีลื่น

เปลือเลอะคนยังไงหนูก็ไม่กลัวไม่เจ็บทั้งนั้นเลยชอบ
นะคะส่วนพี่ส่วนพี่ก็เหมือนกับคอยดูอยู่ห่าง

มันเป็นที่มาของโซโลแกนจริงนะ
ไอ้ยิ่งเลอะยิ่งเยอะ ผมว่าไม่ ประสบการณ์
ทำไมอะ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะงานแม่ งานพ่อด้วย

ไม่ได้ซักอย่างเดียวนะพาไปอาบน้ำอีก
เออนะต้องยอมนะคุณชนะ
เขาจะโตก็ต้องได้เรียนรู้หน่อย
ยังไงก็ตามไปรอดูว่าความคืบหน้าของคลิปนี้จะเป็นยังไง
ติ๊กต๊อกของคุณมิ้งสองหกศูนย์แปดสามเก้าค่ะไปตามดูได้เลยนะคะ
อีกหนึ่งความน่ารักของหนูน้อยวัยสี่ขวบเองนะ
นั่งคิดเงินขายของให้คุณแม่
เก่งจัง ไปดูความเก่งของน้องคนนี้ครับ
นี่สุดยอดนะ เอาอะไรบ้างครับ เก่งมากเลยเสีย

วางให้เรียบร้อย เอาแค่นี้นะครับ ค่ะ เอ้ยมีทวนด้วย
ปริงปริงปริงปริงโอ้ เป็นไง
เออมืออาชีพดูคล่องแคล่วอะ นะ ดูเก่ง
แต่ใครจะเชื่อสี่ขวบเองฮะ โอ้นั่นสิ
น้องเขาชื่อว่าโชริวน้องชอบขายของ
เนี่ยฮะแล้วที่บ้านเขาเปิดร้านขายของแบบนี้
โชริวก็มักจะมาช่วยคุณแม่ขายของเป็นประจำ
รู้งานจริงหนูเอ้ย
นี่อนาคตเนี่ยเท่าแก่น้อยเลยนะ
อ่าซื้อของซื้อของถ้าเป็นผมนะ

นู่นนี่นั่นที่แบบว่ากินกินเคี้ยวกรอบ
อะ น้ำแข็งด้วยน้อง

เย็น อะไรตั้งวงอะไร มันตั้งวงแล้วเนี่ย
ก็กินด้วยกันหลายคน เออมานั่งกินด้วยกัน หลายคนไง
น้องเขาก็จะถามพี่ครับว่าถั่วแปบด้วยไหมครับ

มันเข้ากันได้กับถั่วลิสงที่คุณทาน

แต่ว่าน้องเขาน่ารักนะช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน
ต่อให้อาจจะไม่ได้คิดเงินจริงหรือเปล่าก็ตามเนี่ยนะแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยนะ
เอออนาคตเนี่ย ถ้าเจอผมนะเด็กคนนี้นะจะถาม
พี่ชนะแล้วกองแกงในตู้เอาไหมครับ
แก๊งอะ ไอติมเหรอ ไอติม ไม่ใช่
ที่เป็นขวดแล้วถือเยอะมันจะชนกันกองแก๊ง
ไอ้หนูมาขายมาขายให้ลุงชนะเลยถ้าทางจะเหมาไปทั้งร้านแล้ว
เออคุณนี่ประสบการณ์กับน้อง
ซื้อของร้านของชำมันได้ฟิลอะ
มันได้ฟิลนะเวลาไปซื้อของร้านของชำ
มันจะได้คุยกับพ่อค้าแม่ค้ามันจะสนุกอย่างนี้แหละ
นี้นะผู้โชคดีที่ส่งกันมาว่าอยากเห็นอะไรพิเศษในรายการคู่กัดสะบัดข่าว
ท่าน ห้า รางวัลพรุ่งนี้เราจะมาประกาศผลกันนะครับ
ดูให้ดีนะคะเพราะฉะนั้นท้ายรายการวันนี้เรามีอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อน
เป็นเรื่องราวของอาการของคนที่เลิกงานแล้วจะมีอาการแบบไหนรอดูกันเลยค่ะ
รายการต่อไปติดตามด้วยนะครับกับรายการเศรษฐีป้ายแดง
หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ